เอาล่ะยังอยู่กับพี่เต้ศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคุณผู้ชมอย่าพลาดนะ
มีคนเข้ามาหยิกเข้ามาแนะนำเข้ามาตรวจสอบพี่เต้เพียบ
เมื่อวานนี้นะครับสสเต้นำอาหารคาวหวานผลไม้ไป
ให้ดวงวิญญาณสัมภเวษีนะครับบอกช่วยเปิดทางนะ
ช่วยเปิดทางหน่อยในการสืบหาข้อที่จริงคดีแตงโมเนี่ย
ใต้สะพานพระรามเจ็ดเขาเคยไปจำได้ไหม
เขาเคยไปที่นี่แล้วก็ไปแล้วอีกแป๊บนึงก็ไปที่ท่าน้ำ
แล้วไปเจอศพอะเขาไปทำเคยทำแบบนี้มาแล้วครั้งนึง
ใช่ ค่ะ อ่านี่ แหละฮะ ใช่เพราะ ว่าตอนนั้นธูปสั้น ทางนี้ ก็เลยทำอีก
งงทูบสั้นเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง
เอาเนื้อหมูดิบไปไก่ดิบไปปลาไปนะฮะ
ขนมหวานผลไม้แล้วก็จุดทูบสิบหกดอก
ที่บริเวณสะพานพระรามเจ็ดเพื่อเชิญดวงวิญญาณให้มากินของเส้นไหว้
และอุทิศส่วนกษลให้กับดวงวิญญาณที่เคยเสียชีวิตไป
แล้วก็อธิษฐานถึงดวงวิญญาณทั้งหลายนะฮะ
เต้บอกว่าเมื่อยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์จำได้ไหม
หลังจากเจอศพแตงโมหนึ่งวันเนี่ยเขาก็มาทำพิธีแล้วครั้งหนึ่ง
แต่มันยังไม่สมบูรณ์ทูบสั้นไปก็เลยมาทำพิธีอีกครั้ง
โดยนำทูบที่ยาวยาวกว่าเนี่ยมาจุดเพื่อให้ดวงวิญญาณสัมภเวษี
ที่ยังไม่ไปเกิดมีเวลาในการรับเครื่องเส้นไหว้

อันนี้พระบอกมาเขาบอกนะ
ทำให้เรื่องการหาหลักฐานคดีแตงโมเนี่ยเห็นไหมเลย

มันยังมืดมนต์อยู่แบบนี้นะครับ
แล้วมันลาบลื่นขึ้นทันทีนะพอทำเนี่ย

เช้าวานเนี่ยพอทำปั๊บมีคนเอาหลักฐานมาให้ที่บ้านปุ๊บเลย
เขาบอกเป็นข้อมูลอีกทางหนึ่งส่วนกรณีที่แม่ของคุณแตงโม
แล้วก็ทนายเดชาออกมาแถลงข่าวหลังจากเข้าไปดูสภาพศพ
ของคุณแตงโมที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจพี่เต้บอกว่า
สิ่งที่แม่ของคุณแตงโมกับทนายความไปดูเป็นเพียงภาพถ่าย
อีกทั้งยังไม่มีความรู้ด้านนิติเวชฉะนั้นควรให้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ย
เข้าไปช่วยดูว่ามีข้อโต้แย้งอะไรบ้างส่วนตัวเนี่ย
จะรอดูผลการชนะสูตรรอบสองซึ่งต้องตรวจที่สภาพของศพ
ว่าฟันเนี่ยมีการต่อเติมเสริมแต่งให้ออกมาดูสมบูรณ์หรือเปล่า
โดยเฉพาะฟันแปดซี่ที่เคยรักษาหลังประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์นู่นน่ะ
ทั้งนี้ส่วนตัวยังเชื่อในคำพูดของคุณไทยเอกพันธ์
เนื่องจากเป็นคนแรกที่เห็นสภาพศพของคุณแตงโม
ค่ะ คุณผู้ชมต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับพี่เต้พี่เต้ยังคงเดินหน้า
หาหลักฐานโดยเฉพาะกล้องวงจรปิดอย่างต่อเนื่องนะคะ
ก่อนหน้านี้หลักก็คือหาแถวสะพานพระรามเจ็ดถูกไหมคะครับ
ทีนี้พี่เต้เปลี่ยนจุดค่ะคุณผู้ชมได้กล้องวงจรปิดเพิ่มมาอีกสามตัว
คุณผู้ชมตามนะคะน่าสนใจคือก่อนหน้านี้จำได้ไหมคะที่มีกระแส
เชียลบอกว่าเฮ้ยเรือเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ลำเดียวนะสปีดโบ๊ทเนี่ยมันมี อีกลำหนึ่งขับตามกันมาด้วยตั้งข้อสังเกตตั้งแต่เกิดเรื่องแรกๆเลย แล้วปรากฏว่าพี่เต้ไปได้กล้องวงจรปิดมาสามตัว เออ
แล้วเห็นเรืออีกสองลำขับตามเรือสปีดโบ๊ทคันที่คุณแตงโมนั่ง

นี่ไงตั้งคำถามคือเขาอาจจะออกตัวจากจุดเดียวกันจุดเดียวกันหรือเปล่าไม่ได้ตามหรือเปล่า
พี่เต้บอกตาม พี่เต้บอกตามค่ะคุณผู้ชมนับวันดูสิคะ
พี่เต้เริ่มหาหลักฐานกล้องวงจรปิดตั้งแต่หก หกมีนาถึงสิบห้ามีนาเก้าวัน
เดินหน้าหาหลักฐานต่อเนื่องนะคะได้คลิปจากกล้องวงจรปิดมาไม่ต่ำกว่า๑๕๐ตัว
มาเริ่มค่ะยังเชื่อว่าคุณผู้ชมอยากดูแล้วแหละว่าสามมุมเนี่ยที่เป็นมุมใหม่เนี่ย
มันบอกอะไรได้บ้างนะคะคุณผู้ชม
ดีนะเดี๋ยวโดนฟ้องนะเอาดี
อ่านตามสคริปต์เลยสคริปต์เนี่ยก็คือเอามาจากสิ่งที่พี่เต้พูดเลยนะคะ
มา ท่าเรือวัดปรมัยยิกาวาสเกาะเกร็ด ตรงนี้สำคัญค่ะ
จับภาพขณะที่เรือสปีดโบ๊ทสีขาวลำหนึ่งใช้คำว่าลำหนึ่งนะ ครับ
แล่นไปสักประมาณช่วงเวลาคุณผู้ชมดูหน้าจอไปพร้อมกันก็ได้นะคะ
เวลาสำคัญ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีเห็นไหมคะเห็นไหมคะ
เรือสปีดโบ๊ทสีขาวใช่ ลำที่คุณแตงโมนั่งไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่นะคะ นี่เป็นลำหนึ่งของคนอื่น อืม
ก็เราไม่ได้ฟันทงนะคะว่าของใครนะคะต่อมาเรือลำของคุณแตงโม
ที่คุณแตงโมนั่งเนี่ยตามมาห่างกันสักประมาณยี่สิบเจ็ดนาที
สักพักหนึ่งคุณผู้ชมจะเห็นค่ะสิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีนี่
อันล่างนะจอล่างนะ จอล่างค่ะ เรือสปีดโบ๊ทของคุณแตงโมนะคะ
เวลาต่างกัน ยี่สิบเจ็ด นาที อ่านะคะ อันนี้จุดแรกก็คือบริเวณท่าเรือวัดเกาะเกร็ดนะคะ
ต่อค่ะพี่เต้ลงพื้นที่ไปที่ร้านอาหารตานิดที่สามโคกปฐุมธานี
ปรากฏว่าร้านปิดค่ะ แล้วยังไงต่อไม่ลดละความพยายามค่ะ
ไปร้านข้างเคียงเลยไปร้านกระแชงมอนค่ะแล้วเป็นจังหวะดีดีค่ะ
ได้หลักฐานชิ้นสำคัญมาเพิ่มเพราะร้านนี้เขาก็มีกล้องวงจรปิด อ่า
คุณผู้ชมนี่ค่ะ อ๋อตัวนี้เลย
กล้องวงจรปิดของร้านจับภาพเรือของคุณแตงโมนี่ดูนะคะ
ค่อยไหลมานะฮะ ค่อยๆไหลมาต้องลดความเร็วแล้วเวลาจะเข้าท่านะคะค่ อืม
แล้วไหนอะอีกสองลำที่บอกว่าตามกันมา อ่า
ใจเย็นค่ะ ตามต่อนะคะ เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีตรงนี้สำคัญ ครับ
อ่าไม่เป็นไรอ่านี่ค่ะ เห็นเรือสปีดโบ๊ทของคุณแตงโมเนี่ย
ขับออกจากท่า คุณผู้ชมสังเกตดีๆนะคะอืม
ดูหน้าจอพร้อมกันนะคะ มุมขวาของกล้องจะเห็นเหมือนกับว่ามีเรือสปีดโบ๊ท
สองลำ จอดรออยู่ เห็นเหมือนกันไหมคะ? ครับ อืม
สังเกตจากอะไรสังเกตจากไฟหลังจากที่เรือของคุณแตงโมออกจากท่าเรือสองลำ
สองอันนี้เลยเรือสองลำที่ปุ้ยบอกอะ นี่ค่ะ
แล้วก็ออกไปด้วย ออกไปด้วยบังเอิญหรือเปล่าไม่ได้ขับตามนี่
กินอาหารร้านตรงนั้นแล้วเสร็จพร้อมกันหรือเปล่า แล้วขับขนาบกันไปเลยนะ เออ
ก็ก็ออกจากจุดสตาร์ทจุดเดียวกันก็ไม่เห็นแปลกเวลาเราไปทานร้านอาหาร
ที่แปลกก็เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรือลำนั้นเป็นของคนที่มาทานอาหารทั่วไป
มันจะไม่ขับตามสิคะ มันมีกล้องวงจรปิดอีกตัวหนึ่งที่รับเลย ครับ

แล้วจะเห็นพฤติกรรมของเรือทั้งสองลำ

เดี๋ยวค่อยดูไปก็ได้นะคะอันนี้จุดออกนะคะจุดออกจากร้านอาหารนะคะ

คุณผู้ชมดูแล้วคุณผู้ชมรู้สึกยังไงคะ?

ขับออกจากร้านอาหารมุ่งหน้าไปที่สะพานสังฮี
แล้วมุมกล้องนี้นะคุณผู้ชมพี่ปุ้ยพี่เบิร์ต
ครับไม่เคยเห็นใครเปิดเผยมาก่อนเลย ใช่ค่ะ
นี่นี่ดูนะคะนี่นี่นี่

ทุ่มสามสิบนาทีสามสิบสามวินาที

อ่าใช่ถ้าตามตำรวจบอกนะอันนี้ข้อมูลตำรวจนะ
แต่ข้อมูลพี่เต้เนี่ยคือบอกว่าตอนที่ตกเรือเนี่ยสักประมาณสามทุ่มกว่า

ใกล้จะเป็นเวลาที่คุณแตงโมตกเรือแล้วใช่ไหม
เรือของคุณแตงโมขับผ่านไปก่อนหน้านี้ก็คือสักประมาณสี่ทุ่มเจ็ดนาที
หลังจากนั้นสปีดโบ๊ทลำนี้สีขาว
สีขาวตามมาเป็นลำเดิมใช่ไหม
ตั้งแต่ต้นที่ดิฉันเล่าไปสี่ทุ่มสามสิบนาที
ห่างกันสักประมาณยี่สิบสามนาที
มุ่งหน้าไปทางสะพานกรุงทนสะพานสังฮีเหมือนกัน
ตำรวจมีข้อมูลนี้หรือยังคะ ถ้ายังไม่มีขอจากพี่เต้ได้ เออ
ถ้าคุณแตงโมตกจากเรือจริงคนบนเรือสองลำนี้ต้องเห็น
ใช่ อืม ถั่วต้มราคา ถูกต้องแล้วค่ะ
แล้วพอยต์นี้ประเด็นนี้ไม่เคยเห็นใครพูดถึงเลย
นี่ไงคะ ไม่แน่นะ ว่าจะมีเรือลำ

แล้วคุณผู้ชมคุณผู้ชมได้เห็นหน้าจอพร้อมกันแล้วเมื่อสักครู่นะคะ
เดี๋ยวช่วงนี้ขอบคุณอาจารย์ไพรวัลแสงสุนทรก่อนนะครับ

ยังอยู่กับพี่เต้อยู่เก้าวันกับปฏิบัติการของเต้ไทยศรีวิรัย
กับการผจญภัยของเขา ย้อนดูซะหน่อยเขาเจออะไรบ้างเขาไปที่ไหนมาบ้างครับ ค่ะ
คุณเต้เนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่หกมีนาไปท่าเรือเทเวศก่อน
ซึ่งเป็นจุดที่เขาเชื่อว่าคุณแตงโมตกเรือตรงนี้
ท่าเรือเทเวศตรงนี้ แล้ววันที่เจ็ดมีนาครับ
ไปที่ท่าเรือเทเวศแล้วก็ร้านค้าใกล้เคียง
ไปหากล้องวงจรปิดไปหาหลักฐานต่างไปถามคนแถวนั้นว่าเห็นอะไรบ้างไหม
วันที่แปดมีนาหากล้องวงจรปิดต่อครับ
ที่สะพานพระรามหกพระรามเจ็ดพระรามแปดแล้วก็ใต้สะพานสังฮี
พอวันที่เก้าไปท่าน้ำวัดเทวราชกุญชร
ไปท่าเรือข้ามฟากบวรมงคลบริเวณสะพานสังฮีครับ
วันที่สิบมีนาไปท่าเรือพระรามเจ็ดตรงนี้มีสองมุมนะครับ
วันที่สิบเอ็ดมีนาคม ไปได้ภาพกล้องวงจรปิดจากโกดังเอกชน
แล้วก็มหาวิทยาลัยต่างแถวนั้นนะฮะ
วันที่สิบสองมีนาไปร้านอาหาร ชิดชลชมสภาแต่ว่ากล้องเสีย
แล้วก็ไปร้านชีฟวิลเลจอันนี้ก็ไม่ได้ภาพครับวืดครับ
ร้านปิดแม่ไม่เป็นใจเลย
แล้วก็ลงเรือหางยาวไปไล่กล้องวงจรปิดบริเวณบ้าน
แล้วก็ร้านอาหารที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา

แต่ บริเวณการไฟฟ้าบางกรวย
มีกล้องวงจรปิดถึงยี่สิบเจ็ดตัว
และภายในเรือของการไฟฟ้าอีก ห้าหก ตัวครับ
แต่ไม่สามารถเปิดให้ดูได้
อันนี้สิบสองมีนานะครับถัดมาสิบสามมีนาพี่เต้ขอพักหนึ่งวัน
มีนา พี่เต้ไปประตูระบายน้ำข้างวัดลุ่มคงคารามครับ
แล้วก็ไปได้กล้องวงจรปิดของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต

วันของการปฏิบัติการของพี่เต้เนี่ยนะฮะ
ไปท่าเรือวัดประมัยยิกาวาส
ไปร้านกระแชงมอนแล้วก็สะพานกรุงทน
นำมาซึ่งภาพที่ทำให้เห็นสปีดโบ๊ทสองลำ
นั่นแหละค่ะที่ดิฉันบอกไปเมื่อสักครู่ใช่ไหม

คือความตั้งใจของคนนี้คุณเต้ศูนย์ศูนย์เจ็ดเนี่ยนะ
คือถ้ามองถึงความตั้งใจเนี่ยเขาตั้งใจดี นะครับ ครับ
แต่มันก็มีบางอย่างที่ว่า
ตั้งใจไปแล้วคนนั้นวิจารณ์คนนี้บอกเฮ้ยเต้มันจะใช่เหรออะไรแบบนี้
ให้ส่องลงมาดูซิส่องลงมาดูซิตอนนั้นเขาทำอะไรกันอยู่ นะครับ ค่ะ
จิสด้าบอกเต้ เต้ลองฟังจิสด้าก่อน นะฮะ
นายปากรอาภาพันธ์ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศ
และภูมิสารสนเทศองค์การมหาชนหรือจิสด้า
เปิดเผยกับทีมข่าวบอกว่าหลังจากทราบข่าว
ว่าสสเต้ประสานไปที่ Google Earth นะ
เพื่อดูภาพดาวเทียมขณะที่คุณแตงโมตกเรือเนี่ย
จิสด้าของเราได้เปิดภาพดาวเทียมในช่วงเวลาเกิดเหตุพบว่า
ดาวเทียมได้เคลื่อนไปยังจุดอื่นจึงไม่เห็นไม่ได้ภาพ
สำหรับดาวเทียมที่ใช้ในการตรวจสอบคือดาวเทียมออฟติเคิล
ใช้สำรวจโลกและจะโคจรรอบโลก
ไม่ได้อยู่กับที่เหมือนกล้องวงจรปิด
ดังนั้นจะมาอยู่ตำแหน่งเดิมเป็นบางช่วงเวลาเท่านั้น
และจะถ่ายภาพตอนกลางคืนไม่ค่อยชัดหนึ่งนะ
ท่านผอประกอบบอกต่อบอกว่าภาพถ่ายดาวเทียม
น่าจะใช้เป็นเบาะแสหรือหลักฐานทางคดีได้เนี่ย
หากเป็นจังหวะที่ดาวเทียมถ่ายได้พอดีโดยเฉพาะกลางวัน
มองเห็นชัดส่วนกลางคืนจะดูได้จากดาวเทียมเรด้า

เป็นการซื้อข้อมูลจากดาวเทียมที่ถ่ายแล้ว
จากดาวเทียมของประเทศต่างทั่วโลกแล้วไปอัปเดตข้อมูล

ทันสมัยเหมือนที่ต่างประเทศเขามี
ขณะเดียวกันคนนี้ก็ออกมาอาจารย์ออสวิรชัยพุทธวงศ์ครับ
อาจารย์ภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์
อาจารย์ออสโพสต์ภาพถ่ายดาวเทียมพร้อมด้วยความเคารพนะ
ก็คืออาจารย์ออสเนี่ยเขาให้ความรู้กับพี่เต้โดยระบุว่า

สถานที่สำคัญเนี่ยเขาอัปเดตสามสัปดาห์ครั้ง
แล้วปกติเนี่ยเขาจะถ่ายตอนกลางวันเท่านั้นครับ
อันนี้เป็นความเห็นจากจิสด้าแล้วก็อาจารย์ออสครับ
เกี่ยวกับเรื่องของดาวเทียมที่พี่เต้
จะไปขอความร่วมมือขอภาพเขามาดูครับ

และเหตุการณ์เกิดขึ้นสักสี่ทุ่มอย่างนี้

นะคะลุยศึกต่อไปทวงถามความยุติธรรมต่อไป